ที่ยังตามต่อแล้วยังมีคำถามคาใจก็คือผลชนสูตรที่ทางแพทย์นิติเวชบอกว่า
ปัสสาวะไม่ได้เพราะว่าสภาพศพเปลี่ยนแปลงไป
หูรูดกระเพาะปัสสาวะเสื่อมเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะทางทีมข่าวของไทยรัฐทีวีไปสอบถาม
กับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันค่ะสมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งท่านได้พูดกับทีมข่าวถึงผลชนสูตรของคุณแตงโมบอกว่า
โดยปกติทั่วไปแล้วการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
จมน้ำจะต้องตรวจหาสาเหตุมากกว่ารูปแบบอื่น
ก็แบ่งเป็นสองแบบก็คือจมน้ำเปียกกับจมน้ำแห้ง

แพทย์ที่ชนสูตรต้องหาให้ได้ว่าเหตุใดแตงโมถึงไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้
เมาหรือว่าได้รับบาดเจ็บเป็นต้นนะคะคุณหมอยกตัวอย่างแบบนี้
และการที่ศพเจอบาดแผลต้องแยกให้ได้ก่อนว่าเกิดจากอะไร
เกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
แล้วท่านก็บอกว่าถ้าคุณแตงโมได้รับบาดเจ็บก่อนเสียชีวิต
จะเกิดการอักเสบแน่นอนที่แผลของศพนะคะ
ส่วนกรณีที่สื่อมวลชนถอดคำสัมภาษณ์ไปตีความหมายว่าคุณแตงโมตายน้ำตื้น
หมอบอกว่าไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะ

อาจจะเป็นการตายน้ำตื้น

ข้อเท็จจริงคือไม่ได้พูดเช่นนั้นเลยค่ะ
นะคะแต่ว่าเกิดจากการที่สื่อได้ถามคำถาม
และเราก็อธิบายย้อนว่าผลการชนสูตรศพที่ออกมา
ที่พบ น้ำและดินในหลอดลมแขนงหลอดลมในปอดและทางเดินอาหารเนี่ย
แสดงว่าผู้ตายเสียชีวิตแบบจมน้ำเปียก
เพราะฉะนั้นลักษณะของน้ำอะค่ะ จะบอกได้ว่ามันคือจุดที่เขาสำลัก
หรือจุดที่เขาเข้าไป
เคสนี้ไม่ยากตรงที่ชัดเจนว่าตกกลางแม่น้ำเจ้าพญา
ดังนั้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไหนที่จะมีดิน

อาคารที่พบศพมีการบาดเจ็บไหม
บาดเจ็บอันนี้เป็นก่อนตายไหมหรือหลังตาย
ถ้าเป็นก่อนตายเนี่ยโดยหลักของนิติเวชเนี่ย
มันก็จะมีเขาเรียกปฏิกิริยาแห่งชีวิต
ค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแห่งชีวิตเนี่ยที่จะเห็นก็คือจะมีการอักเสบ
คือทันทีที่เราโดนอะไรบาปหรือโดนอะไรทุบปุ๊บเนี่ย
เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้ามาทันที
นี่ค่ะข้อมูลจากคุณหญิงพรทิพย์นี่ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นด้วย
เช่นเดียวกันคุณหมอบอกว่าการที่คุณตังโมจะไปปัสสาวะเนี่ยมันยากนะคะ
นี่เป็นคุณหมอด้วยนะคะเป็นนิติด้วยแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วย
คุณหมออธิบายบอกว่าจากการพบศพเนี่ยคุณตังโมมีการใส่แผ่นอนามัยเอาไว้
ถ้ามองด้วยภาพคนปกติไม่มีใครปัสสาวะทั้งที่มีชุดรุงรังแล้วก็ใส่แผ่นอนามัยแน่นอนค่ะ
เสื้อผ้าที่ใส่ใช่ไหมคะแผ่น มีอะไรคือคือคนจะฉี่มันจะฉี่ราดเลยไหมนะ
แล้วถ้าดูตามคำให้การไม่ใช่คำให้การผลการชันสูตรเนี่ย เหมือนคุณแตงโมก็ใส่ อะไรบางอย่างไว้ที่เป้าด้วย
ก็ต้องไปไล่ดูว่า คนมันจะปัสสาวะแบบนี้ไหม
ค่ะแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะบอกว่าถ้าครอบครัวคุณแตงโมอยากขอให้คุณหมอทำการชนสูตรให้จะได้หรือเปล่า
คุณหมอบอกว่าตอนนี้เกษียณแล้วแต่ยังสามารถแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษา
ถ้าหากรู้สึกว่าผลการชนะสูตรที่ออกมานั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือผิดปกติค่ะ